เรื่องของคดีแอมสายนายคุณผู้ชมก็เป็นที่เราคาดการณ์กันว่า
แอมไม่น่าลงมือคนเดียว แล้วทางตำรวจครับก็ไปรวบรวมพยานหลักฐาน อืม
นำมาซึ่งการออกหมายจับรองผู้กำกับอดีตสามีแอม
ก็คือรองออฟหรือว่าพันตำรวจโทวิทูลรังศิวุฒาภรณ์ครับ
ที่เป็นรองผู้กำกับสพสวนพึ่งคุณผู้ชม ถูกตำรวจครับคุมตัวมาสอบปากคำ
ที่สโมสรตำรวจหลังจากสารอนุมัติหมายจับข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์
ร่วมกันช่อโกงและปลอมแปลงเอกสารราชการอันนี้อ้างอิงจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะ
ทันทีที่สารอนุมัติหมายจับรองออฟเนี่ย เขาก็มามอบตัวก่อนเลยครับ
กับผู้กำกับการสพเมืองนครปฐม หลังจากนั้นตำรวจนครปฐมครับ
ก็ส่งตัวรองออฟมาให้ตำรวจกองปราบสอบปากคำต่อ
ระหว่างคุมตัวเข้าห้องสอบเนี่ยคุณผู้ชมนักข่าวพยายามรุมถามพยายามล้อม
เอาไมค์จี้ดูซิรองออฟตอบอะไรหรือเปล่าครับ
ท่านรองไปอุดรนะครับ เอารถของแด้ไปจำนำจริงเหรอครับ ท่านรองมีส่วนรู้เห็นอะไรกับคุณแอมไหมคะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรู้เห็นไหมครับผม ระวังกระจกแตกระวังกระจกแตก เดี๋ยวลองระวังกล้อง ที่สู้คดีไหม ที่บอกว่าไปอุดรนะครับเอารถของแด้ นะครับผมจนนำไปสู่การออกหมายจับ อันนี้ท่านรองจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง พี่รถที่เอาไปจำนำ ช่องไหนช่องไหนช่องไหน
รองออฟหรือว่าพันตำรวจโทวิทูลท่านไม่ตอบอะไรนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำตัวรองออฟเข้าห้องสอบสวนต่อไป
โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผบตรก็บอกว่า
ในเบื้องต้นเนี่ยทางท่านผบตรก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
มีคำสั่งให้รองออฟออกจากราชการไว้ก่อน

หลังจากที่ตำรวจเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนในการดำเนินคดีกับรองออฟเลย
พูดถึงข้อหายักยอกทรัพย์คุณผู้ชมฮะ
เป็นข้อหาที่ตำรวจแจ้งจับเนื่องจากไปพบหลักฐานว่า
รองออฟขับรถไปรับแอมหลังจากที่แด้เสียชีวิตครับ
แล้วรองออฟก็ขับแคปติว่าสีขาวของแด้จากอุดร
มาจำนำที่นครปฐม
ส่วนข้อหาอื่นก็มีหลักฐานพบว่ารองออฟ
ร่วมกันช่อกงและใช้เอกสารราชการปลอม
ในการก่อเหตุอยู่ถึง หนึ่งถึงสาม เหตุการณ์
ส่วนจะเข้าข้อหาร่วมกันฆ่าหรือไม่นั้นเนี่ย
ตอนนี้พยานหลักฐานที่ตำรวจเจอยังสาวไปไม่ถึงครับ
แต่ถ้าหากพยานหลักฐานครบก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มได้
คาดว่าน่าจะสามารถออกหมายจับในข้อหานี้ได้
ในสัปดาห์หน้าต้องรอติดตามกัน
นอกจากนี้จากการสอบปากคำรองออฟแล้ว
ตำรวจได้ข้อมูลมาเพิ่มด้วยนะคุณผู้ชม
พบว่านอกจากรองออฟและแอม
ยังมีพยานพยานใหม่อีกคนนึงครับ
ที่ต้องเรียกมาสอบประคำเพิ่มเติมนั่นก็คือ
ใคร น้อยหน่า น้อยหน่าเป็นใครล่ะคุณผู้ชม
น้อยหนาเนี่ยเป็นสาวคนสนิทของรองออฟนะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเรียกตัวมาสอบสวนที่สโมสรตำรวจแล้วครับ

อย่างน้อยนะครับคนรอบข้างผู้ต้องหาเนี่ยครับ
ยังมีอีกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาน้อยเขา
คือมันเป็นการกดดันทำให้คนรอบข้างเห็นนะครับว่า
แม้กระทั่งตัวแอมหรือตัวเขาเนี่ย
ยังต้องถูกสารออกหมายจับเลยนะครับ
รวมถึงเป็นการกดดันตัวเขาด้วยส่วนหนึ่ง

บอกว่าเพราะว่ามันก็มีพยานหลักฐานแหละ
ว่า ที่ผ่าน มา ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูว่าในการ ที่จะ ดำเนินคดีความเกี่ย

ขนาดรองอ๊อฟเองที่คิดว่า
ไม่ได้ปรากฏตัวตอนที่ก่อเหตุยังโดนเลย
ใช่ ครับเพราะ ว่าที่ ปรากฏภาพว่ารองออฟเนี่ยไป ขับ รถมา เราจะใช้เวลาในห่วงวันหยุดเนี่ยสี่วัน นะครับ รวบรวมพยานฐานทั้งหมด
นะครับ ส่วนขณะนี้นะครับในเรื่องของการดำเนินการขับรถรับ แอมมา หลังจากนั้นก็เอา รถเนี่ยไปจำนำ ค่ะ

คดีนี้แม้จะไม่มีพยานรู้เห็นตอนที่แอมเนี่ย
จะไปใส่สารสายนายในอาหารหรือน้ำดื่มให้กับผู้เสียหายทั้งหมด
แต่ตำรวจมีประจักษ์พยานมีพยานแวดล้อม
และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แน่นหนาที่มั่นใจว่า
เอาผิดผู้ต้องหาได้ทุกคดีครับ

หลังจากรองออฟถูกออกหมายจับนะครับ
ก็มันก็ทำให้แอมเนี่ยนะครับนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มไปด้วย นะครับแจ้งข้อหาเพิ่มไปด้วย ค่ะ
แล้วล่าสุดนอกจากข้อหาเพิ่ม

กรณีไหนอะกรณีหนิมกรณีฟ้า
เอาแล้วตอนนี้แอมโดนกี่หมายแล้วระเบิร์ต
คือแอมเนี่ยโดนหมายจับแล้วสิบสี่หมายจาก
คนตายสิบห้าศพนะคุณผู้ชมนะครับเอา
สามข้อหาที่แอมถูกแจ้งเพิ่มนะครับ

ร่วมกันยักยอกทรัพย์หรือร่วมกันรับของโจร

และข้อหาปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอมครับ
จากเดิมที่ถูกแจ้งไว้แล้วสามข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็ลักทรัพย์ใช่ไหมนะครับโดนไปอีก
เท่ากับว่าตอนนี้แอมมาหกข้อหานะครับเดิมสามใหม่สาม
นอกจากนี้เนี่ยตำรวจยังออกหมายจับแอมนะครับเพิ่มอีกสองหมายจับ
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของหนิมสาวิตรีที่จังหวัดมุกดาหาร
และฟ้าดารินีที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
ขณะนี้แอมเนี่ยมีหมายจับรวมสิบสี่หมายจับจากเหยื่อทั้งหมดสิบห้าศพ
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบความเชื่อมโยงระหว่างทรายมณฑาทิพย์จำได้ใช่ไหม
กลับจากต่างประเทศรุ่งเช้าตายนะครับที่คอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิท
คาดว่าสัปดาห์นี้จะออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งหมาย
นั่นหมายความว่าแอมจะโดนหมายจับสิบห้าหมายเท่ากับเหยื่อที่เสียชีวิตทั้งสิบห้าศพครับคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาสงสัยว่าก็อยู่ในเรือนจำมาออกหมายจับอะไรกันอีก
มันต่างกรรมต่างวาระครับ มันเป็นเรื่องของคนละคดีคนละคดีคนละคดีไปครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนประมาณสักบ่ายสามก็มีการประชุมกัน
ผบตรก็นั่งหัวโต๊ะเนี่ยนะคะเป็นประธานในการประชุมทีนี้คดีของแอมเนี่ย
ด้วยความที่มันหลายคดีใช่ไหมตอนนี้ก็ให้มีการโอนทั้งหมดของคดีแอมเนี่ยนะ ครับ
มาที่กองปราบให้กองปราบ ทำคดี ต่อ นี่ ค่ะอันนี้คือ บรรยากาศตอนประชุม เรียน พี่น้อง สื่อมวลชน ที่รัก ทุกท่านนะครับวันนี้สำนักงานตำรวจ
แล้วก็มีการมาแถลงข่าวนะคะหลังประชุมคณะทำงานเกี่ยวกับคดีแอมเนี่ย
ประชุมกันสองชั่วโมงหลังจากนั้นมีการแถลงข่าวค่ะ
โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานเนี่ยก็บอกว่าพบความเชื่อมโยงการเสียชีวิตของเหยื่อ
แล้วมีการออกหมายจับไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดรวมฟังจากพี่เบิร์ตคือ สิบสี่ หมายถูกไหม
ยังมีคดีที่สงสัยอีกนะอีกสองสามคดี
ทีนี้จะทำยังไงให้การทำงานของตำรวจคล่องตัวขึ้น
การรวบรวมพยานหลักฐานการดำเนินคดีต่อสาร
ดังนั้นค่ะทางพบตรก็เลยสั่งการให้โอนคดีมาให้ทางกองปราบนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยกองปราบรับผิดชอบแค่คดีการเสียชีวิตของก้อยใช่ไหม ใช่
แล้วก็ให้สพ แต่ละพื้นที่รับผิดชอบไปตอนนี้ก็โอนมากองปราบหมด แต่ละพื้นที่
ใช่ค่ะแล้วก็มีคดีของซายของซายจำได้ไหมคะคุณผู้ชม
เกิดขึ้น ที่สน ทองหล่อ อันนี้อยู่ ระหว่าง สอบถามแพทย์นิติเวชสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าตอนนี้คือไม่ได้มีศพไงตำรวจก็เลยต้องเอารูปภาพเนี่ย
มาประกอบคำวินิจฉัยของแพทย์คิดว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ย
วันจันทร์หน้าน่าจะมีการขอศาลออกหมายจับเพิ่มเติมได้
กรณีของซายที่บอกว่าเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วแอมไปรับแล้วหลังจากนั้นซายก็หายตัวไปเนี่ยนะคะ ครับ
ส่วนนายตำรวจยศสิบตำรวจเอกที่เสียชีวิตตอนปีหกห้า
อันนี้เขาอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะเกี่ยวข้องกับแอมไหม
หรือไม่เกี่ยวนี่ค่ะสิบตำรวจเอกอิทธิเชษ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยแพทย์ก็ยืนยันนะว่าจากประวัติเนี่ยป่วยด้วยโรคมะเร็งแต่อันนี้ต้อง
แล้วมันสอดคล้องกับข้อมูลจากการตรวจค้นที่บ้านของพี่สาวแอม
ทีนี้ปมเหตุ จูงใจเนี่ย ว่าแอม ก่อเหตุ มาจากเรื่อง อะไรก็อย่าง ที่มี การนำ เสนอข้อมูล ไปก่อนหน้า นี้ค่ะ ทั้งหมด นะครับ ก็จะ ใช้เวลาในห่วงวันหยุดนะครับนะเพื่อจะ รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม ในการที่จะ
ปัญหา เรื่องการ เงิน จะใช้วิธีการโอนเงินทั้งแบบหลอกรับจำนำรถขอกู้ยืม ดำเนินคดี
เพราะว่าเอาจริงคือแอมเนี่ยเขาก็ล้มเหลวทางการเงินมีหนี้สินบัตรเครดิตเป็นหนี้พนันออนไลน์ติดเครดิตบูโรเคยมีจดหมายจากธนาคารมาแจ้งเตือนถึงที่บ้าน
แล้วทางรองโจ๊กก็บอกนะว่าทุกพฤติ การยิ่งพฤติการหลังๆในการ ก่อเหตุเนี่ยจะก่อเหตุ วัน ศุกร์เสาร์ อาทิตย์ที่มันตรงกับวัน หยุด แล้วพอก่อ เหตุเสร็จจะไม่อยู่ใน พื้นที่นะจะมีการย้าย พื้นที่ไปตั้ง ถิ่นฐาน ใหม่ คือเป็นคำ ของตำรวจที่บอกว่าอะไรนะ อย่าง เช่นมีการย้าย ไปที่ หัวหิน เออเพื่อ ไม่ให้ตัว เองเนี่ยอยู่ใน พื้นที่ ที่มีเหยื่อคนความเกี่ยวข้อง ของรอง ผู้กับนะครับที่จะร่วมกันกับแอมใน การฆ่าหรือหรือไม่เกี่ยวข้องนะครับเราจะ ใช้เวลาในห่วงวันหยุดเนี่ยสี่วัน นะครับ รวบรวมพยาน หลักฐานทั้งหมดส่วนขณะนี้นะครับ ในเรื่องของการดำเนินการอ่า ตาย ทีนี้
ตำรวจก็กำลังรวบรวมนะคะว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่แอมได้มาจากเหยื่อเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาเนี่ยไปตรวจพบร้านทองในจังหวัดนครปฐม แล้วมีใบเสร็จไงที่แอมอะเอาทองไปขายให้กับทางร้านที่รับซื้อแล้วมันมีการหลอมไปแล้วด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบประวัติไปตรวจสอบดูข้อมูลนะคะคุณครับ อ๋อ ผู้ชมจริงๆคือแอมก็มีทั้ง ประวัติของการซื้อทอง แล้วก็การขายทองด้วยเหมือนกันนะคะเพราะ ว่าช่วงที่แบบมีการไปซื้อทอง ครับ เออ

ตอนแรกมีทองอยู่แต่ตอนที่แด้เสียชีวิตแล้ว
ทองอันนั้นอยู่ในมือของแอมและแอมก็ร้องไห้อยู่
ทั้งหมดตรงนี้ค่ะตำรวจต้องไปตรวจสอบนะคะ ครับ